ที่ทุกคนติดตามมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ

หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ก็

นี้อย่างที่มีข่าวออกมาว่าเดี๋ยวคุณแพทย์เนี่ยจะพาคุณเบ้นเรสซิ่งเนี่ยนะคะ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งแต่บ่ายสามมาจนถึงเวลานี้เนี่ยก็ยังสืบสวนสอบสวนกันอยู่

จริงเรื่องเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะคะรองผบตำรวจเนี่ยก็กล่าวว่า
แขวงดินแดงนะคะกรุงเทพเป็นร้านของนายอัครกิจ
ก็คือคุณเบนส์เรสซิ่งโดยใช้เวลาตรวจค้นกว่า หก ชั่วโมง
เบื้องต้นจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พบปืนสองกระบอก
มีทะเบียนครอบครองโดยนายอัครกิจในหนึ่งกระบอก
พร้อมกันนี้ก็ยังพบลูกกระสุนปืนและปลอก

มีเอกสารแสดงการครอบครองรถห้าคัน
ส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็นรถที่ไม่พบเอกสารแสดงที่มา
นอกจากนี้ก็ยังพบแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ
ผู้ต้องหาเครือข่ายของนายไซสนะ

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็อายัดเอาไว้ตรวจสอบที่มาอีกครั้งหนึ่ง

ว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย

สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดของเครือข่ายนั้น
เปลี่ยนเป็นรถยนต์หรูยี่ห้อต่าง
และหนึ่งในรถยนต์หรูของเครือข่าย

ว่าตอนนี้นายอัครกิจก็คือ
ก็สามารถที่จะนำหลักฐานที่มาของทรัพย์สิน

ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็กำลังไปสืบสวนนะใช่

ซึ่งก็เป็นแบบมอเตอร์ไซค์ที่ไม่รู้ว่าใครเอามาให้

แล้วว่าทะเบียนก็เป็นทะเบียนที่แบบโดนสวมมาด้วย

ทุกคนใครกลัวไม่รู้เอามาทิ้งไว้ที่ต่างหมดเลย

วันนี้ทางคุณเบ้นแล้วก็คุณแพทย์
เขาบอกว่าจะออกมาแถลงข่าว
หรือว่าไปพบกับปปศนะครับผมนะฮะ

และในที่สุดวันนี้ไม่เบี้ยวนัดครับ

แล้วก็พี่ชายรวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับผม
ไร้นะครับผมเงาของคุณแพทย์นับประพา
ไม่ได้ร่วมเดินทางมาวันนี้มาโดยรถนะครับ
เมื่อเข้าให้ปากคำนะครับและนำเอกสารพร้อม
แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์เข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
นายไซสนะแก้วพิมพานะครับผมผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดนะข้ามชาติ
ที่ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยจับตัวได้ที่
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดนะครับกับพี่สื่อมวลชน
และมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างชัดเจนเลยทีเดียว
พบว่ามีเอกสารหลายรายการเชื่อมโยงกับ
นายอูและนายนัทพลหน้าคำนะครับหรือว่าบอย
สองผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเครือข่ายของนายไซสนะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระหว่างการขยายผล
ส่วนความสัมพันธ์ของเครือข่ายกับคนในวงการบันเทิง
พบว่ามีอีกหลายบุคคลนะฮะ

แต่อยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผล

ต่อกันไปแบบมากมายเลยเดี๋ยวเราก็รอดูว่าหลังจากที่คุณเบ้นวันนี้เข้าไป ให้ปากคำแล้ว
จะเป็นยังไงบ้างผลทุกคนรออยู่ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ผมและตำรวจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ประกันตัวออกมาหรือไม่ เ ดี๋ยวต้องรอดูในช่วงเย็นนี้นะครับ ค่ะ